อยากให้หน่วยงานช่วยให้ถึงที่สุดเลยนะคะ ช่วยครอบครัวหนูด้วยนะคะ
นี่เป็นเรื่องที่อยากจะให้คุณผู้ชมได้ติดตามกัน
ข่าวนี้สลดจริงคุณผู้ชมเกิดขึ้นที่จังหวัดบุรีรำ ค่ะ
ลูกชายที่อยู่บ้านนี้ค่ะอายุยี่สิบสองปีอยู่กับพ่อแล้วก็แม่สามคน
ส่วนที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะในวีทีอาร์เป็นพี่สาวที่อยู่ต่างอำเภอ
ผู้ชายคนนี้ลูกชายคนนี้มีพฤติกรรมเสพยาเป็นประจำ
ทุกครั้งที่เมายาเสพติดจะไปทำร้ายพ่อกับแม่ตัวเอง
เวลาเบี้ยเงินชราเบี้ยชะลาของแม่ออกเนี่ยนะคะ
ก็จะไปขอเงินไม่ได้จะทุบตีพ่อกับแม่
แล้วก็แยกเงินไปซื้อยาเสพติด หนักกว่านั้นนะคะ ค่ะ
มีการข่มขืนกระทำชำราวแม่ของตัวเองด้วย
ผู้เป็นพ่อเห็นเหตุการณ์แต่ช่วยอะไรไม่ได้เลยพ่อก็แก่แล้วอะ
อายุหกสิบห้าแล้วพิการด้วยนะคะหลังค่อมแล้วก็สู้แรงลูกไม่ไหวก็เลย
ทำอะไรไม่ได้แต่ว่าพ่อเห็นภาพนั้น คุณผู้ชมเรื่องนี้สลดจริงๆ
เกิดขึ้นที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในอำเภอประโคนชัยที่จังหวัดบุรีรำค่ะ
ลูกชายเสพยาจนหลอนใช้กำลังทุบตีพ่อแม่
บางครั้งก็กระทำชำเราแม่ของตัวเอง พอแจ้งตำรวจมาจับ
จับไปได้ไม่กี่วันก็ปล่อยตัวออกมา
แล้วก็กลับมาทำเหมือนเดิมค่ะเพราะว่าเคยมีประวัติเป็นผู้ป่วยจิตเวช
บ้านนี้คือบ้านหลังเกิดเหตุนะคะค่ะเป็นบ้านชั้นเดียว
เขาอยู่กันสามคนพ่อแม่ลูกค่ะ ในดำนะคะนามสมมุติก็คือ
หลังค่อมอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้เดินไปไหนมาไหนไม่ค่อยสะดวกหรอก
แล้วก็มีนายแดงค่ะนางแดงค่ะนางแดงอายุห้าสิบเอ็ดปีเป็นแม่ค่ะ
แล้วก็ผู้ก่อเหตุนะคะลูกชายอายุ ยี่สิบสอง ปีคือในเอ็ม
ทั้งหมดเป็นนามสมมุตินะคะแล้วก็ลูกสาวคนโตอายุยี่สิบสี่ปี
คนนี้แยกครอบครัวไปอยู่หมู่บ้านอื่นแล้วอืมในดำค่ะผู้เป็นพ่อเล่าค่ะ
เล่าบอกว่า สองสาม ปีก่อนเนี่ยลูกชายเสพยาเสพติดจนมีอาการหลอนนะคะคุณ
หลังจากนั้นเริ่มทุบตีทำร้ายพ่อแม่ซึ่งพ่อเนี่ยโดนทั้งตบหัว
โดนทั้งถุยน้ำลายใส่ต่อว่าด่าทอสารพัด หนักที่สุด
คือการกระทำชำราวแม่ของตัวเองตอนแม่เมาไม่ได้สติ
โอ้โหคือลูกเมายาแม่เมาเหล้าพอแม่ไม่ได้สติ
ลูกที่เมายาก็มาข่มขืนแม่ถามพ่อว่าพ่อพ่อเห็นไหม
พ่อบอกเลยนะว่าระหว่างที่ลูกข่มขืนแม่เนี่ย
พ่อเนี่ยเห็นกับตาคุณผู้ชมเห็นคาตาแต่พ่อน่ะทำอะไรไม่ได้
ลูกชายน่ะเมายาบ้าพ่อเคยคิดนะจะเอามีดไปทำร้ายลูก
แต่ในใจมันแวบขึ้นมาคืออะไรรู้ไหม
กับภาพที่เห็นตรงหน้าคือลูกข่มขืนแม่อยู่
พ่อได้แต่ท่องขันติขันติขันติให้อดทนอดทนขนาด
ว่าเมื่อกี้ลูกถุยน้ำลายใส่หัวพ่อพ่อก็ไม่ว่าอะไรค่ะ
เออด้วยความเป็นพ่อเป็นแม่นะคะเห็นลูกทำอย่างนี้ก็
ก็ยัง ไม่ได้ไปทำ อะไรไม่ได้ไปทำร้ายอะไรว่าตั้ง จัง จัดเลยแต่ ผม
และตัวพ่อเองเนี่ยค่ะพิการหลังคล่อมด้วยสู้แรงไม่ไหว
นะคะสู้แรงลูกชายไม่ไหว นอกจากนี้ค่ะ
ทุกครั้งที่เบี้ยคนชะลาออกเนี่ยนะคะลูกชายก็มักจะเข้าไปรื้อค้นไปหาเงิน
บางครั้งก็มาแย่งเอากับมือแล้วก็เอาไปซื้อยาบ้ามาเสพจนเมา
เขาบอกว่าเขาน่ารักลูกมากนะคะผู้เป็นพ่อเนี่ยรักลูกมาก
แต่ก็รับไม่ได้กับพฤติกรรมแบบนี้ของลูก อะด้านของลูกสาวคนโตเนี่ย
ลูกสาวคนโตอยู่ต่างอำเภอนะคะไม่ได้อยู่ด้วยกันอยู่อีกอำเภอหนึ่ง
ภาพนี้คือเดินทางมาหาพ่อแล้วทันทีที่รู้เรื่องเนี่ยค่ะ
เธอเสียใจมากนะคะเธอโผล่เข้าไปกอดไปร้องไห้
สงสารพ่อของตัวเองที่ต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้
แล้วก็เล่าให้ฟังค่ะว่าที่ผ่านมาเนี่ยทราบข่าวจากชาวบ้านมาเป็นระยะระยะแหละ
ว่าน้องชายเสพยาเป็นประจำเมายาจะคลั่งคลั่งแล้วไปทำร้ายพ่อ
ไปบังคับขืนใจแม่ คือไม่มีใครมาช่วยเหลือได้เลยค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับครอบครัวถือว่าเลวร้ายที่สุด
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องพาน้องชายไปรักษาหลังจากรักษาแล้วก็อยากให้ไปอยู่ที่อื่น
ห่างไกลจากพ่อจากแม่ไปเลยนะคะ หลังจากนี้จะพาพ่อพาแม่เนี่ยไปแจ้งความเอาผิดน้องชายของตัวเอง
เพื่อให้กฎหมายในช่วยเหลืออีกทางค่ะ ทีนี้ไปสอบถามชาวบ้านใกล้เคียงบ้างนะคะ
ว่าเป็นยังไงครอบครัวนี้เป็นยังไงคือทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะ
ทุกคนบอกว่าสงสารตาแล้วก็ยายมากอะแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงอะค่ะ
เพราะว่าทุกวันนี้ชาวบ้านเองก็หวาดกลัวกับนายเอ็มเหมือนกันเพราะอะไรถึงหวาดกลัว
เพราะว่าในเอ็มคนนี้ ชอบแก้ผ้าสำเร็จความไคล้อยู่นอกบ้านอืม
วันดีคืนดีตอนกลางคืนเนี่ยก็จะเดินไปทั่วหมู่บ้านเลยนะคะ
เขาเลยกลัวชาวบ้านกลัวหากปล่อยเอาไว้แบบนี้
สักวันเนี่ยอาจจะไปข่มขืนเด็กก็เป็นได้ไปข่มขืนผู้สูงอายุในหมู่บ้านก็เป็นได้
หรือเนี่ยค่ะมองแล้วถือว่าเป็นบุคคลอันตรายมาก
ก็เลยอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหาแนวทางช่วยเหลือนะคะ
นำตัวในเอ็มไปบำบัดรักษาหรือว่าจับกุมไปดำเนินคดี
เพราะว่าตอนนี้ทุกคนอยู่กันอย่างหวัดระแวงในหมู่บ้านตอนนี้
เออก็กลัวสิแต่เอาจริงนะพอมันเป็นข่าวแบบนี้มาเนี่ย
พอเจ้าหน้าที่ตำรวจรู้ข่าวเนี่ยก็จับตัวนายคนนี้ลูกคนนี้
ชื่อว่านายอะไรนะนายเอ็มใช่ไหมที่เราเรียกนามสมมุติเนี่ย
จับตัวในเอ็มเนี่ยไปตรวจฉี่
พอตรวจออกมาเป็นสีม่วงมียาเสพติด
แน่นอนก็ต้องส่งตัวไปดำเนินคดีฐานเสพยา
ทีนี้ไอ้ความผิดคดีอื่นที่เคยทำร้ายพ่อแม่ข่มขืนแม่
อันนี้เดี๋ยวตำรวจจะตรวจสอบแล้วตำรวจบอกว่า
เดี๋ยวจะแจ้งข้อหาเพิ่มเติมหลังจากนี้ต่อไป
โอ้โหเป็นข่าวที่วันนี้อ่านมาแล้วก็สะเทือนใจที่สุดของ